ยังอยู่กับตัวเลขเงินเงินทองทองนะครับ
แต่ว่าคราวนี้เป็นบัญชีทรัพย์สินและก็หนี้สินของ สิบเก้า รัฐมนตรี
พ้นจากตำแหน่งของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ครับ
ปปชมีการเปิดเผยตัวเลขบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
หนึ่งในนั้นครับคุณผู้ชมพบว่าอดีตรัฐมนตรีเกษตรเนี่ย
มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับ
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ปปชเปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน
รัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
โดยมีรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งหนึ่งคน
และเป็นรัฐมนตรีที่พ้นตำแหน่งครบหนึ่งปีอีกสิบเก้าคน
โดยนายอุตมะสาวนายนครับ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นกว่าเดิม สามสิบแปด ล้านบาท
ส่วนหนึ่งก็เป็นมรดกที่ได้รับจากมารดา ยี่สิบสอง ล้านบาท
ส่วนรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งครบ หนึ่ง ปีประกอบไปด้วย

หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรี
มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปด ล้านบาท
นายยงยุทธยุทธวงศ์อดีตรองนายกรัฐมนตรี
มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น สามล้านหกแสนบาท
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นกว่า สามแสน บาท

ครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นกว่า สี่ ล้านบาท
พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่ง ล้านบาท
พลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะ ครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
มีทรัพย์สินลดลงประมาณ หนึ่ง ล้านบาท
พลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นหนึ่งล้านหกแสนบาท
พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสัยครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นหนึ่งล้านแปดแสนบาท
นายดอนปรมัตถ์วินัยครับ ครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นประมาณ เก้าแสน บาท
อภิรดีตันตราภรณ์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นหนึ่งล้านบาท
และนายปิติพงศ์พึ่งบุญณอยุธยาอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท โดยทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งมาจากทรัพย์สิน
โดยเฉพาะเครื่องประดับที่เพิ่มขึ้นสำหรับมูลค่า